ไปดูโรงแรมที่ทั้งสูงแล้วก็ทั้งเสียว

เป็นโรงแรมแคปซูลแก้วโปร่งใส
อยู่ตรงไหนนี่คุณสูงไหมล่ะเสียวไหมล่ะ
อยู่บริเวณริมหน้าผาของหุบเขาศักดิ์สิทธิ์ในเมืองคัสโกประเทศเปรู

น่ากลัวมากนะฮะจำนวน สาม แคปซูล ติดตั้งอยู่ที่ความสูงถึง สี่ร้อย เมตรเหนือพื้นดินคุณ
โดยมีประชาชนและนักท่องเที่ยวจำนวนมาก
เขาชื่นชมความท้าทายชื่นชอบเหลือเกินความสูงความเสียวแบบนี้
ต่างพากันปีนเขาทดสอบความกล้า

ตรการตาจากด้านบนเลยนะครับ

ใช่ครับห้องพักแคปซูลของแรมแห่งนี้นะครับ
ลักษณะโปร่งใสแต่โครงสร้างมีความแข็งแรง

ประกอบเข้ากับเหล็กและลวดสลิงที่ยึดเข้ากับหน้าผา

ซึ่งแต่ละแคปซูลจะประกอบด้วยเตียงนอนสี่เตียง

แล้วก็มีไฟให้แสงสว่างที่มาจาก

กว่าจะขึ้นไปถึง จิบกาแฟด้วย

นักท่องเที่ยวหญิงรายหนึ่งบอกว่าโรงแรมนี้มีความปลอดภัยดี

แล้วก็นักท่องเที่ยวจะได้รับการแบ่งเป็นกลุ่ม

เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการเดินทาง

ขึ้นไปยังโรงแรมข้างบนพร้อมกัน
ด้านนักท่องเที่ยวชายชาวอเมริกันอีกคนบอกว่า

และถือเป็นประสบการณ์ที่สุดยอดครั้งหนึ่ง

งวงเงียงวงเงียอยู่อุ้ย ลอยอยู่กลางอาก
เป็นการพักผ่อนสไตล์ adventure ด้วยนะคะ